คะมาดูเหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีค่ะเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
น้องก่อย่าอายุเพิ่งหกขวบนะคะ น้องก่อย่าถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในห้องพัก
ครับ สภาพศพมีบาดแผลเต็มตัวเลยค่ะทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องก่อย่า
คุณยายที่อยู่บ้านเดียวกัน บอกว่าน้องดื่มน้ำหลับไปแล้วเสียชีวิตไปเลยอืม
แล้วบาดแผลตามตัวของน้องเป็นบาดแผลเก่าที่ไปโดนกับกรงหมาหลังบ้าน
อ๋อเหรอ แล้วไม่ได้พาไปรักษาแต่ตำรวจเขาก็ไม่เชื่อนะคะ
เพราะเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้
ก่อนที่น้องจะเสียชีวิตได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออืม
น้องก่อย่าเด็กหญิงนรพัฒน์พากล้าอายุหกขวบเท่านั้นเองค่ะ ครับ
แล้วสภาพศพของน้องเนี่ยนะคะมีบาดแผลชะกันที่ศีรษะ
ขมับขวายุบ นิ้วโป้งซ้าย บวมช้ำคือช้ำเลือดช้ำหนองอะค่ะ
แขนซ้ายมีรอยแผลคล้ายถูกของมีคมขอบตาซ้ายก็เขียวช้ำ
ชายโครงซ้ายก็เขียวช้ำท้องบวมอวัยวะเพศเขียวช้ำ
ตามตัวมีบาดแผลตกสะเก็ดเต็มตัวค่ะนี่คือสภาพศพของน้อง ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับน้องก่อย่าคะ น้องก็เสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ห้องเช่าอยู่ในซอยวัดสแก่ที่อำเภอสามโคกปฐุมธานี
ตำรวจสพสามโคกไปตรวจสอบนะคะ
คุณยายของน้องชื่อว่านางละออยานณสวรรค์อายุสี่สิบเจ็ด
ก็รอให้การกับตำรวจอยู่นายภัยบูลอายุสี่สิบแปดเป็นคุณตา
เด็กหญิงดาหลาหรือน้องเดียอายุสิบขวบเป็นลูกสาวของนางละออ
คือทางคุณยายเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจว่า มันเป็นบาดแผลเก่าอะบาดแผลที่ตัวน้องอะน้อง กินน้ำแล้วหลับไปเฉยเลยนะคะ อืม
คือคาดว่าน้องเสียชีวิตมาสักประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะคะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นส่งศพไปให้กู้ภัยส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดก่อนก็แล้วกัน
แล้วคุณยายก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจว่ามาเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้สามเดือน
ก็อยู่กับสามีลูกสาวและน้องก่อย่ามีสุนัขหนึ่งตัว
ก่อนเกิดเหตุทุ่มกว่าน้องก่อย่าขอดื่มน้ำดื่มน้ำเสร็จเข้านอนแล้วเสียชีวิตไปเลย
คุณยายเลยโทรแจ้งตำรวจ คุณยายบอกว่าบาดแผลตามตัวของน้องเป็นแผลที่เกิดขึ้นหลายวันแล้วค่ะ
ตัวน้องไปกระแทกกับกรงเหล็กที่ขังสุนัขอยู่หลังห้อง
นี่กรงนี้นะคะ แล้วคุณยายบอกว่ามันเป็นแผลเต็มตัวเพราะว่า คือไม่ได้พาน้องไปหาหมอ
เพราะว่าไม่มีสตังค์ สามีทำงานอยู่คนเดียวเป็นรอปภแล้วก็เนี่ยรอปภมันจะได้เงินสักเท่าไหร่
แล้วก็ต้องดูแลเลี้ยงดูทั้งครอบครัวก็เลยไม่พาไปหาหมอปล่อยให้เป็นแผลไปแบบนั้น
น้ำให้เขากินซื้อนมให้เขากินแต่พอกินแล้วก็หายใจ
ก็เลยโทรหาลูกสาวโทรหาน้าสาวเขา
ก็โทรหาน้าสาวเขาน้าสาวเขายังไม่ทันมา

แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อ
การให้ข้อมูลของคุณยายนะคะ
ก็ต้องนำตัวยายกับตาไปสอบปากคำเพิ่ม
เพราะเพื่อนบ้านพยานแวดล้อมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงน้องก่อย่าร้องขอความช่วยเหลือ
ร้องขอชีวิตน้องถูกทุบตีเกือบทุกวัน

ทีมข่าวก็ไปเลยค่ะที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ห้องหมายเลขสองไปคุยกับคนในหอพัก

นายสุรพงศ์บอกว่าเพิ่งมาเช่าอยู่ได้สามสัปดาห์
เกือบทุกวันเลยตีสามตีสี่จะได้ยินเสียงแล้ว

เหมือนกับเอามือตีบ้างอะไรบ้าง

บางวันได้ยินเสียงเหมือนกับมีใครเอาอะไรไปทุบผนังห้อง

เด็กจะพูดว่าแม่หนูยอมแล้ว

แม่คงตีลูกลูกสนตามภาษาแม่ลูกละมั้ง

วันเกิดเหตุเก้าโมงเช้า
น้องก็พูดเหมือนเดิมคุณผู้ชม
นายสุรพงศ์คนในหอพักบอกว่าได้ยินเสียงน้องพูดว่า

แต่คราวนี้เสียงเงียบไป
ตำรวจมาถึงโอ้โห

น้องเสียชีวิตอยู่ในนั้นนะคะ
คือตัวนายสุรพงศ์บอกว่า

แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าในห้องอะ
มันมีทั้งเด็กวัยสิบขวบก็คือน้องเบียร์
และมีทั้งน้องก่อย่าอายุหกขวบอยู่ด้วย

เพราะที่ผ่านมาไม่เคยเห็นเด็กออกมาจากห้องเลยค่ะ

ยังคิดว่าเอ๊ะน้องที่โดนทำร้ายใช่น้องอายุสิบขวบ

แล้วก็มามาหลังมาหลังอาทิตย์ที่เด็กมัน

มันก็เงียบเด็กเด็กเสียงเสียงเด็กก็เงียบไป
บอกยายเขาครับว่าหนูพอแล้วหนูยอมแล้วหนูหนูไม่ทำแล้ว
ตอนเก้าโมงผมยังได้ยินเสียงเด็กมันร้องแบบ
เหมือนคนไปบีบบีบคอเด็กมันอะ
แล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปเลยครับ ประมาณนั้น

เราได้ข้อมูลมาจากคนที่อยู่ในหอพักอีกคนนึงนะ

นางสาวสายใจนามสมมุติก็แล้วกัน

น้องก่อย่าพยายามจะขอความช่วยเหลือจากเธอสองครั้ง
เดือนมีนาคมเธอกักตัวอยู่ในห้องเพราะติดโควิด สิบเก้า
ได้ยินเสียงเด็กถูกตีเกือบทุกวัน
พอเธอหายดีตั้งใจจะเอาขนมไปให้เด็ก

ตอนนั้นน้องก่อย่าวัยหกขวบพยายามจะเดินมาบอกว่าน้าช่วย
แล้วพูดไม่จบคุณผู้ชมพูดแค่คำว่าน้าช่วย
แล้วเด็กอีกคนดึงตัวน้องก่อย่าไปและไม่ให้พูดต่อ
นี่ค่ะ หลังจากนั้นไม่กี่วันช่วงประมาณสักต้นเดือนเมษายน
ประมาณตีสองเธอออกไปทำงาน
มีจดหมายเขียนใส่กระดาษสอดไว้ที่ประตูเป็นลายมือเด็ก
เขียนว่ายังไงรู้ไหมคะน้าช่วยหนูด้วย
โอ้โหเธอบอกว่าเธอก็ตกใจว่าเอ๊ะมันอะไรเนี่ย
แต่เธอบอกเธอไม่กล้ายุ่งเธอเห็นว่าเป็นเรื่องในครอบครัวอะไรหรือเปล่า
แล้วครอบครัวนี้ก็ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
เธอไม่กล้ายุ่งเธอบอกแบบนี้แต่เธอก็เสียใจนะ
ที่สุดท้ายปลายทางกลายเป็นว่าน้องก่อย่าเสียชีวิตนะคะ
น้าช่วยหนูด้วย แม่ทำร้ายหนู เขาก็เขียน
คือเด็กหกขวบเขียนตัวหนังสือให้
ใช่ มันก็ตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างหรือไม่ก็แบบแทบจะอ่านไม่ออกก็มี
เพราะว่าก็ตามภาษาเด็กเขียน
ลายมือเด็ก เขียนบอกคนที่อยู่ในหอพักน้าช่วยหนูด้วย
คุณผู้ชมคะตากับยายของน้องก่อย่า
เนี่ยตำรวจปล่อยตัวมาแล้วนะเพราะว่าเมื่อคืนก็สอบปากคำอย่างหนักนะคะ
ตัวยายก็บอกกับเราว่าน้องก่อย่ามาอยู่ด้วยตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว
แล้วก็ไปอยู่กับมูลนิธิของคนต่างชาติแล้วก็ขอตัวกลับมาตอนเดือนมีนาคม
ยอมรับว่าตีหลานบ้างแต่ไม่หนัก ไม่เคยมีแผลเลยนะที่ตีหลานอะ
ขอย้ำอีกทีว่าบาดแผลเกิดจากกรงหมาจริงๆบาดแผลที่หัวน้องก่อย่าคุณยายอ้างว่าน้องล้ม
แล้วกรงหมาทับหัว ไม่มีเงินไปหาหมอแค่ซื้อยามาให้ทานแล้วปล่อยไป
ส่วนแผลที่แขนคล้ายกับถูกของมีคมยายบอกว่าน้องกอย่ากับน้องดาหลาเขาเล่นกัน
แล้วเหมือนกับโดนมีดบาดเล่นมีดกัน แต่คนนึงสิบขวบคนนึงหกขวบแล้วปล่อยให้เด็กเล่นมีดกันอย่างเงี้ยเหรอคะ อืม
คุณยายอ้างว่าเด็กเล่นมีดกัน ก็เลยไปบาดที่แขน
แผลที่นิ้วโป้งด้านซ้ายคุณยายอ้างว่าน้องถูกประตูหนีบมือ
แล้วแผลไปโดนน้ำมันเลยพองเป็นหนองค่ะ
อันนี้คุณยายบอกนะคะ ยายบอกว่ายายยอมรับผิดที่ยายไม่พาน้องไปหาหมอ
แต่ยายไม่ได้ทำร้ายน้องจริงเคยแค่ตีสั่งสอนแล้วก็ไม่ถึงขั้นเป็นแผลอะไร
ยายบอกว่าวันเกิดเหตุน้องไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ก็แค่เดินเซสักนิดหน่อย
ทุ่มนึงมาขอดื่มน้ำดื่มเสร็จน้องหลับ สองทุ่มน้องตาย
ดื่มน้ำทุ่มนึงนะคะ สองทุ่มน้องตายเลย ยายโทรแจ้งกู้ภัยและแจ้งตำรวจ
ยายย้ำอีกทีว่ายายไม่ได้ทำร้ายหลานนะ ถ้าทำจริงยายจะโทรบอกตำรวจทำไม
ยายอาจจะสู้ยายอาจจะหนีหรืออาจจะซ่อนศพหรืออาจจะทำอะไรที่มันมากกว่านี้หรือเปล่า
อย่าปรักปรำยายนะยายบอกให้ตำรวจทำงานของตำรวจหาหลักฐานกันไปอย่ามาปรักปรำยาย
กับแม่ของน้องก่อย่าแยกทางกันค่ะ ก็เดินทางมาจากภูเก็ต
ช่วงเย็นมารับร่างน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
มันหลับไปเองอะ เรียกก็ไม่ฟื้นตอนนั้นบางวันก็มีแค่สิบกว่าบาทไม่รู้จะปลาไปยังไง
ก็เลยไปซื้อยามาถามว่ารักษาไหมก็รักษาอยู่แต่คือไปซื้อยาแก้ทุเลา
แต่ตอนเป็นมันเป็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จ้ะพอตายาแล้วมันเป็น มันก็ไปแกะไปแกะ
พอมันเป็นแข็งแข็งอะ ครับ ยายสมมติถ้าย้อนกลับไปได้เราจะพาน้องไปหาหมอไหม
เข้าใจยอมรับว่ายายก็ผิดตรงที่ไม่ได้พาเขาไปหาหมอเลยยอมรับตรงนั้นยอมรับ
ถ้ายายซีเรียสยายคงไม่อยู่แบบนี้ คือเราไม่ได้ ตำรวจปล่อยมา
เราก็ไม่หนีไปไหนเพราะเราเราก็มั่นใจ เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะหนี
ก็อยู่นี่แหละไม่ได้ไปไม่ได้หนีเลย ตั้งใจจะฆ่าหลานแล้วหมกหลานแล้วก็ตัวเองหนีไปไม่ดีเหรอพูดถึงอะอันนี้ยังโทรหาตำรวจเองโทรหาโปรเต็กตึงเองเลยอะ จ้ะ ครับผม คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายมีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและ
ความมั่นคงของมนุษย์รวมถึงเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานีมาสอบถามข้อมูลแล้วก็มาช่วยเหลือ
แล้วก็พาน้องดาหลาเด็กอีกคนที่อายุสิบขวบอะค่ะก็คือลูกของคุณยายอะนะไปอยู่ที่บ้านพักเด็กและเยาวชนก่อนนะคะ
ตัวคุณยายเองไม่รู้ว่าจะยังไงจะถูกดำเนินคดีหรือเปล่า
ยังไม่รู้นะคะก็เหลือคุณตา
ก็ไม่รู้คุณตารู้เรื่องหรือเปล่าหรือยังไง
เรื่องตรงนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจเขาทำงานหาหลักฐานให้มันชัด
ตำรวจสพสามโคกก็เลยบอกว่าสอบปากคำตายายของน้องก่อย่าแล้ว
แล้วทั้งคู่เขาพูดเหมือนกันว่าก็แค่เคยตีตีแบบสั่งสอน
ไม่ถึงขั้นเป็นแผลจริงตายายบอกแบบนี้ทั้งคู่
บาดแผลมันเป็นอุบัติเหตุเกิดจากกรงหมาบ้าง
เล่นมีดมีดบาดบ้างประตูหนีบบ้าง
แต่ก็ต้องรอผลชนะสูตรคุณผู้ชม
ผลชนะสูตรมันจะชัดนะว่าเสียชีวิตโดยสาเหตุอะไร
บาดแผลมันเกิดจากอะไรก็ต้องรอผลชนะสูตร
ถึงจะสามารถแจ้งข้อหาใครได้ ว่าใครผิดในเรื่องนี้ ครับ
แผลที่หัว แต่เราได้ข้อมูลล่าสุดมาเลยค่ะ

ตำรวจประสานไปที่แพทย์ผ่าพิสูจน์ร่างของน้องนะคะ
ผลการผ่าพิสูจน์แบบเบื้องต้นนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ละเอียดนะแบบเบื้องต้นก็น่าตกใจแล้วอะ
แผลที่ตัวน้องค่ะมีทั้งแผลเดิมและแผลใหม่
สมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงค่ะ
ที่หัวของน้องที่มีแผลชะกันนะคะ
คือสมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง
ซี่โครงหักด้วยนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวรอผลชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
คาดว่าร่างของน้องน่าจะรับไปประกอบพิธีทางศาสนาได้เร็วนี้นะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเด็ก

หลายท่านก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง
เด็กส่งจดหมายขอความช่วยเหลือ
แต่ไม่กล้าช่วยเห็นว่าเป็นเรื่องของครอบครัว
อันนี้เราต้องย้ำกันอีกทีนึงเลยว่า
ไม่ใช่แล้วเราต้องช่วยต้องยื่นมือเข้าช่วย
เราไม่เข้าไปเองโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ยังดี
แต่ยายจะมาบอกว่าไม่มีเงินพาหลานไปหาหมอก็ไม่ได้นะ
คือโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของเด็กเขาก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะ